คนร้ายโจรกรรมองค์เจ้าแม่เกาะเรียน
ซึ่งองค์เจ้าแม่เกาะเรียนเป็นไม้ทำด้วยไม้แกะสลัก
และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มักจะไปกราบไหว้ขอพรกันเป็นประจำ
คือเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านเลย
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อยู่จุดนี้มานานกว่าร้อยปีแล้วด้วยนะคะ
ตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะได้ใบสั่ง
จากพวกคลั่งศัยศาสตร์หรือว่านักเล่นของเก่า
เพราะว่าไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะคุณ
คือครั้งนี้เป็นการขโมยองค์เจ้าแม่เกาะเรียน
แต่ก่อนหน้านี้เคยมีเหตุขโมยองค์เจ้าพ่อเกาะเรียนไปเรียบร้อยแล้ว
คือชาวชุมชนบอกโอ้โหเสียที่พึ่งทางใจไปครั้งแรกแล้ว

ก็เลยเชิญองค์เจ้าแม่เกาะเรียนขึ้นมาเป็นที่พึ่งทางใจใหม่
ปรากฏว่าโดนขโมยไปทั้งสององค์นะ
ใช่ค่ะก็คือหายไปเลยทั้งสององค์แล้วนะคะตอนนี้

เจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบร่องรอยคนร้ายที่เข้าไปโจรกรรม

โดยคนร้ายทุบกระจกภายในที่มีองค์เจ้าพ่อ
แล้วก็เจ้าแม่เกาะเรียนจนแตก
จากนั้นคนร้ายนำองค์เจ้าแม่ออกไป
อีกทั้งยังไม่ได้ทุบแต่ว่าเขาก็ได้ทุบกระจก
ตู้เงินบริจาคพร้อมหยิบเงินติดมือไปด้วย
ก็คือนอกจากจะเอาองค์เจ้าแม่ไปด้วยเนี่ย
เอาเงินบริจาคซึ่งอยู่ภายในศาลไปด้วย
มีเงินสามร้อยบาทแต่เอาไปด้วยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าทีนี้ในจุดที่คนร้ายไปทุบกระจก

ตำรวจเขาคาดว่าตอนทุบกระจก
คนร้ายน่าจะได้รับบาดเจ็บจากการโดนกระจกบาด

นายอนุพุ่มวิเศษกำนันตำบลเกาะเรียนเปิดเผย
บอกว่าองค์เจ้าแม่เกาะเรียนซึ่งเป็นไม้แกะสลัก
เป็นไม้สักสูงห้าสิบเซนติเมตรกว้างสิบสองนิ้ว

มีคนร้ายเคยเข้ามาขโมยเจ้าพ่อเกาะเรียน
เป็นไม้สลักลักษณะคล้ายกันไปแล้ว
และองค์เจ้าแม่ขันทองอายุกว่าหนึ่งร้อยปี

ก็หายไปแล้วเช่นเดียวกัน
ต่อมาชาวบ้านนะคะได้แกะสลักเจ้าพ่อเกาะเรียนขึ้นมาใหม่
แล้วก็นำมาวางไว้คู่กับเจ้าแม่เกาะเรียน
กระทั่งมาเกิดเหตุคนร้ายมาขโมยองค์เจ้าแม่เกาะเรียน
ในช่วงเวลาที่ได้เล่าให้ฟังไปอีกครั้งค่ะ

ทุบกระจกที่ศาลที่ที่ศาลตัวสารเจ้าแม่อยู่
แล้วคาดว่าในตู้อาจจะมีเงินบางส่วน

เมื่อปีห้าเก้าก็คือมีเจ้าพ่อหนึ่งองค์
แล้วก็คู่กันคู่กัน

เคารพสักการะบูชาของคนในตำบลก่อเรียนและข้างเคียงครับ

ก็ขอวิงวอนให้คนที่เอาไปนะครับ
เอามาคืนเพราะเป็นที่พึ่งพาพักใจของประชาชนที่ชาวตำบลเกาะเหรียญและใกล้เคียง
คือชาวบ้านบางคนเขาก็โกรธแค้นแหละเขาก็สาบแช่งเลยนะ
นะครับว่าใครขโมยไปขอให้มีอันเป็นไปเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านเพิ่งจะจัดงานใหญ่ขึ้นเมื่อช่วงสงกรานที่ผ่านมานั่นเองในการจัดงานส่งน้ำศาลเจ้าอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
ว่าคนร้ายคงเป็นพวกบ้าศัยศาสตร์
ชาวบ้านบอกแบบนี้จึงเข้ามาโจรกรรมไปเพื่อใช้ในทางศัยเวท

ตอนนี้ทางชาวบ้านเองก็ต้องใช้ที่พึ่งทางใจเหมือนกันในการจุดทูบจุดเทียนสาบแช่งคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้นะครับ
ส่วนทางคดีเองเจ้าหน้าที่ตำรวจสพพระนครสิทธิยาจะให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าว
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้เคียงเพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
แล้วก็ต้องไปดูตามโรงพยาบาลด้วย ว่าคนร้ายเนี่ยเข้าไปรักษาตัวหรือเปล่า เพราะว่ามีรอยเลือดหยดนะครับ ค่ะสำหรับศาลเจ้าพ่อเกาะเรียนเนี่ยนะคะ ชาวบ้านเวลาเขาไปขอพรเขาก็จะขอพรเรื่องของการค้า แล้วก็เรื่องของตำแหน่งให้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงาน
แต่ท้ายที่สุดก็คือเป็นที่พึ่งของชาวบ้านจริงนะฮะที่พึ่งทางใจนะครับ